ต่อกันที่เกาหลีเหนือครับวันนี้มีการจัดพิธีสวนสนามกลางกรุงเปียงยางครับในโอกาสการปิดการประชุมของสภาพักแรงงานครั้งแรกรอบ สามสิบหก ปีครับ
นี่คือพิธีการสวนสนามซึ่งจัดขึ้นที่จัตุรัสคิมอิลซุงครับกลางกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือในวันนี้นะครับเนื่องในโอกาสปิดการประชุมพรรคแรงงานเกาหลีเหนือครั้งแรกในรอบ สามสิบหก ปี โดยมีชาวเกาหลีเหนือหลายพันคนเข้าร่วมนะครับขณะที่นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือก็ร่วมรับชมพิธีสวนสนามครั้งนี้ด้วย โดยหลังเสร็จสิ้น
เป็นเวลา สี่ วันครับพรรคแรงงานเกาหลีเหนือได้ประกาศตำแหน่งใหม่ให้กับนายคิมจองอึนขึ้นเป็นประธานพรรคขณะที่คิมโยจองน้องสาวแล้วก็นายคิมจองอึนก็ได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการกลางของพรรคด้วยครับ ส่วนในระหว่างการประชุมสภาพรรคแรงงานได้ประกาศแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจฉบับใหม่นะครับในช่วง ห้า ปีข้างหน้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศซึ่งกำลังจะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากมาตร
คว่ำบาตรรุนแรงที่สุดครับหลังจากเกาหลีเหนือทดลองระเบิดนิวเคลียร์แต่ว่าผู้นำเกาหลีเหนือก็กล่าวต่อที่ประชุมว่าจะเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อไปและจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็ต่อเมื่อถูกคุกคามอธิปไตยเท่านั้น
ในการประชุมสภาพักแรงงานเกาหลีเหนือครั้งนี้
เกาหลีเหนือก็ได้ให้วีซ่ากับนักข่าวต่างชาติกว่าหนึ่งร้อยคน

แต่มีเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ไปร่วมสังเกตการประชุม
ขณะที่ประธานาธิบดีศรีจิ้งผิงของจีนได้แสดงความยินดีต่อตำแหน่งใหม่ของนายคิมจองอึน
แต่ปฏิเสธที่จะส่งคณะผู้แทนเข้าร่วมชมพิธีกันสวนสนามในครั้งนี้ครับ